สัปดาห์นี้พบกับการประชันกันของสองนักแสดงวัยรุ่นมากฝีมือ
บอลวิทยวัฒน์และแอร์พุ่มวารี
กับภารกิจหวานเสียวและฮากระจาย

คู่ไหนจะผ่านเข้าไปลุ้นเงินล้าน
ติดตามชมได้ในรายการศึกสุดที่รัก
เสาร์ที่ สอง มกราคมนี้ สี่ทุ่มทางไทยรัฐทีวี